เตือนไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมวันนี้ถ้ายังไม่ออกจากบ้าน

เพราะว่าทั้งวันนี้และพรุ่งนี้จะมีเส้นทางฝนเนี่ยพาดผ่านประเทศไทย
แต่มีโซนไหนโดนบ้างติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาครับเปิดภาพถ่าย
ดาวเทียมคาดการณ์ลักษณะอากาศช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาก็คือเมื่อวาน
ไปจนถึงยี่สิบหกพฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้
พบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ
จะทำให้มีฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง
ในภาคกลางนะตะวันออกก็โดนและภาคใต้ด้วย
และในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมครับ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้จะแรงขึ้น
และหย่อมความกดอากาศต่ำจากเวียดนามจะเคลื่อนผ่านประเทศไทย
ฝนจะยิ่งเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ครับ
ดังนั้นคนไทยที่อยู่ตอนบนเนี่ยให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับ
และใครรอใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงเนี่ย
ต้นเดือนมิถุนายนนี้ได้ใช้แล้ว
โดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรอฟอร์มครับ
อยู่ระหว่างตรวจสอบรายละเอียดงานระบบรถไฟฟ้าหลายระบบ

เขาจะใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันครับจะไปเสร็จสิ้นเอาต้นเดือนมิถุนายนนี้
ซึ่งหากรอฟมตรวจสอบเสร็จแล้ว
คาดการณ์ว่าจะเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ในวันที่ สาม มิถุนายน
โดยช่วงแรกให้ใช้ฟรีก่อนนะ
เนื่องจากต้องรอยื่นอนุมัติอัตราค่าบริการจากที่ประชุมครม.ก่อน สามสิบ วันครับ
เขาคาดการณ์ว่าค่าโดยสารจะเริ่มต้นที่ สิบห้า บาทและสูงสุด สี่สิบห้า บาทครับ
แล้วแชร์บัญชีร่วมกันแต่อยู่คนละบ้านจะมีค่าบริการเพิ่มนะครับ
หรือคนละครัวเรือนเนี่ยหารค่าบริการหรือใช้โปรไฟล์ร่วมกัน
ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านระหว่างการเดินทางหรือท่องเที่ยวพักผ่อน
รวมทั้งสมาชิกก็จะได้รับประโยชน์จากฟีเจอร์ใหม่

และการจัดการสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชีและอุปกรณ์ได้ครับ